ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
ต้องบอกว่าเสือดำต้องไม่ตายฟรี
เพราะว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวแล้ว
ไหนจะเป็นการไปสอบปากคำหัวหน้าวิเชียนจากทีมปปปที่ไปหาถึงที่
ไหนจะมีเรื่องของงาช้างที่เมื่อวานนี้

คุณคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นกระแสทั้งดารา
นักร้องก็จะแต่งเพลงเสือดำ

เหตุที่เป็นกระแสเพราะว่าเป็นบุคคลที่

เหมือนกับบุคคลที่เป็นตัวแทนของกลุ่มทุนนะ

ผมผมต้องพูดว่าอย่างนั้นนะฮะเอ่อ
เปรมชัยเนี่ยเป็นพูดง่ายว่าต้องเป็นตัวแทนของกลุ่มกลุ่มทุนนะฮะ

กลุ่มทุนของบริษัทนี้ก็คือบริษัทรับเหมาใหญ่

คือไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะไปรับงานประเทศอื่น

ประเทศพม่าเขาก็กลัวนะ
ประเทศพม่าเขาก็มีข่าวว่าเดี๋ยวที่ไปสัตว์ป่าเขาจะถูกทำร้ายหรือเปล่า
คือมันมีในแพทย์ผมเล่าให้ฟังเพราะว่ามันเป็นข่าวของ
ที่ไปล่าสัตว์ที่ซิมบับเว่

เป็นทันตแพทย์ชื่อดังของอเมริกาก็ปรากฏว่าไปยิงเอาสิงโต

ไปยิงเอาถูกสิงโตที่เป็นดาราแหละเป็นพูดง่ายมีความสง่างาม
สิงโตตัวนี้เมื่อตายไปก็ทันตแพทย์ที่กลับไปอเมริกาถูกประท้วงประท้วงกัน
คนด่ากันทั่วโลกใช้คำว่าด่ากันทั่วโลกเลยค่ะ
ผมเมื่อวานนี้ก็ได้พูดให้ท่านผู้ชมฟังว่ากรมอุทยานนี่ก็แปลกๆนะ
เพราะไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คนเขามีกระแสที่โอ้โห
รุนแรงต่อต้านเหมือนกับอเมริกาที่ว่าเนี่ยนะ คือกรมอุทยานเนี่ยเป็นองค์กรใช่ไหม
เป็นองค์กรที่จะต้องออกมาต่อต้านเรื่องนี้
ต่อมาก็มีพลังโซเชียลซึ่งวันนี้เนี่ยทั้งรุนแรงนะ มีเครือข่ายอีก
เครือข่ายชุมชนเครือข่ายต่างเช่นเครือข่ายอนุรักษ์ของอะไร
มูลนิธิสืบนาคสะเทียนถูกไหมครับ
กรมอุทยานเนี่ยเป็นองค์กรที่ควรที่จะออกมาต่อต้านก็
เราก็พูดกันว่าเอ๊ะ เห็นข่าวว่ามีแต่นายวิเชียน
ดูแล้วเหมือนกับนายวิเชียนอะไรก็วิเชียน

พอพูดอย่างนี้ก็วันนี้ก็มีข่าวว่ากรมอุทยานเข้ามาแถลง

คือนายปิ่นศักดิ์สุรัสวดี
รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เปิดเผยถึงการดำเนินคดีนายเปรมชัย

ก็มีการพูดถึงว่ากรมอุทยานก็ได้เอาชิ้นเนื้อส่งแล้วนะ

ค่ะที่เป็นผลตรวจพิสูจน์ชิ้นเนื้อว่าเป็นเสือดำจริง

ตำรวจเนี่ยก็บอกว่า สีทนได้นะ
ทางตำรวจเนี่ยตัวแทนของตำรวจก็คงจงเป็นท่านศรีวรา
ศรีวราบอก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำนวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ที่บอกสี่ผลัดสี่ผลัดสี่สิบแปดวันจะเสร็จยี่สิบหกมีนาไม่ต้องแล้ว
อีกสองสามวันนี้เสร็จแล้ว โอ้เร็วถือว่าเร็ว

ซึ่งเป็นอ่าองค์กรของตำรวจในการปราบปรามนะอ่า
ก็บอกว่าไปสอบทางกรมทางเจ้าหน้าที่
วิเชียนเรื่องเกี่ยวกับการให้สินบน

สำนวนต่างต่างก็มีความสอดคล้องกันแล้วว่าอ่า
มีเจตนาเนี่ยนายเปรมชัยก็คงจะเข้าไปล่านะฮะ

ไม่ไปแสดงอาการยกไหว้อะไรที่เขาไปอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย

ทำอย่างนี้ได้ไงอะ
นี่คุณเอาปืนไปล่าสัตว์

นะคุณไม่ต้องพูดกับผม

ผมจะดำเนินคดีผมจะสัญหาหลักฐาน

แฮชแท็กเปลี่ยนทีมศรีวรามาเลย

คือตำรวจนี่ก็ต้องดูกระแสเหมือนกันนะ

เอาคุณมีหลักฐานอะไรเอามาแสดงกับผมนะ

เดี๋ยวผมจะให้การชั้นศาลครับ

เสียงเชียร์เนี่ยเทมาหาเลยนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ต้องรู้นะ
เอาละตอนนี้เขาบอกแล้วล่ะว่า

เอาละเก้าข้อหาเขาไม่พอใจแล้ว

ทางเครือข่ายทางอะไรอะมูลนิธิอะ

เขาบอกว่ามันมีอีกร่วมกันฆ่าอะไร
บัญญัติทารุณกรรมสัตว์ว่าทำไมถึงไม่เข้าคนก็กดด่า คนกดด่านะว่าหลุดได้ยังไง อุทยาน นี่นี่แล้วใครไปแจ้ง แล้วอุทยานมันไม่
รู้เรื่องไหมแต่ไปดำเนินคดีกับลูกน้องก็ลูกน้องบอกว่าผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้ข้อหานี้มันมีมันยังไม่ได้ประกาศไอ้เรื่องเสี่ยวกับสัตว์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติส่วน
อุทยานก็ดันไปแจ้งให้เป็นเรื่องเข้าไปอีกให้คนก็สงสัยว่า
แจ้งแล้วทำไมเขาไม่รับอู้สงสัยเปรมชัยมันเส้นใหญ่อะ คือเขาอาจ

อย่าเปลี่ยนช่องนะมีอีก ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ทางตำรวจท่านศรีวราก็บอกว่า

ถึงแม้ชิ้นเนื้อจะไม่ส่งมา
หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
แต่พกปืนสามกระบอก

คุณคิดว่ามีเจตนาอื่น
ตนาอะไรพกปืนไปเดินเล่น

คือคุณเข้าใจไหมวิธีการต่อสู้เนี่ย

ตำรวจส่งไปอายการ

คุณไม่เห็นในบอสเหรอ?
ในบอสก็เป็นตัวแทนของอะไรอะ

อันนี้กลุ่มทุนใหญ่ไม่ใหญ่อะ ใหญ่มากค่ะ
อันนี้ก็กลุ่มทุนใหญ่ไม่ใหญ่อะ ใหญ่ค่ะ

การร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยเป็นสิทธินะฮะ

ได้คุณก็ร้องขอเป็นธรรมทุกคนก็ร้องได้ล่ะ

จากอายการไปสู่ศาลนะฮะ

ตำรวจทำกี่วันตั้งแต่กุมภาใช่ไหม
ไหมกุมภาสิบวันที่หกวันที่เจ็ดกุมภา
จนถึงวันนี้ นะเดือนหนึ่งคุณเร่งแทบตายอะ นะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวดู แล้วกัน ว่าจากตำรวจอะ เดือนหนึ่ง อืม ไป รอ ดู

ขั้นตอนอายการเนี่ยนะครับผมต้องบอกก่อนว่า

เปรมชัยมีสิทธิ์ร้องขอความเป็นธรรม

ก็ยังตำรวจยังไม่ได้สอบประเด็นนี้เลย
ร้องขอความเป็นธรรมให้ตำรวจสอบเพิ่มเติม
ตำรวจก็ต้องกลับมาสอบเพิ่มเติมครับ

ขอผู้ต้องหาก็ขอร้องให้สอบประเด็นเพิ่มเติม

เรื่องทารุณกรรมสัตว์ที่เมื่อกี้เบรกที่แล้วคุณพูดเนี่ย

แน่นอนครับว่ากรมอุทยานไม่รู้ใช่ไหม

เพราะไปแจ้งแล้วทางตำรวจเขาบอก

ไม่รู้ได้ไงกรมอุทยานไม่รู้เลยนะ

หรือเขาดูแต่สัตว์ป่าก็เลยไม่รู้สัตว์ภาษณะ

เป็นผู้ดำเนินการเป็นผู้ขอยื่นเรื่องก็
เกี่ยวกับพรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าใช่ไหม

ไซเตสบอกกรมอุทยานไทยเรายังไม่รู้เรื่องเลยเว้ยว่า
ไอ้สัตว์ตามธรรมชาตินี่มันผิดหรือไม่ผิด

แล้วปรากฏว่าตำรวจก็ไปบอก

กฎหมายฉบับนี้ทารุณกรรมสัตว์เสือป่าไม่มี
แล้วถ้าเขาไม่รับแจ้งจะจะเล่นงานเขาอีกไหมอะ หนึ่งห้าเจ็ด

เขาให้คนที่มีงาอาฟริกาเนี่ย
มายื่นให้จดทะเบียน

ปีสามห้ามีการปรับปรุงกฎหมายฉบับนี้
เนื่องจากสัตว์ป่าศูนย์พันธุ์ไปจำนวนมากไทย

อุทยานเขาบอกใครมีงาช้างเอามาขึ้นทะเบียนนะ

เดี๋ยวจะไม่รับผิดชอบจะมีโทษปรับโทษจำคุกนะ

ไหนดูสิสุรกากรปีสองสี่หก
เพราะมันผิดกฎหมาย เออก็เลยไม่มีใครไป แต่พอปี สองห้าห้าแปด กรมอุทยาน

งาบ้านหรืองาในหรืองาอาเซียนหรืองาไทย

เขาก็ต้องแจ้งการครอบครอง
ใครมีมาไว้ในครอบครองก็ให้มาแจ้ง

ตรวจดูซิว่าเป็นงาแท้ไม่แท้

เป็นงาที่มาจากช้างที่เป็นสัตว์ปาหนะ

ในกรณีออกใบรับรองถ้าเกิดสงสัย
ก็ต้องไปหาหลักฐานมาพิสูจน์
หลักฐานมาพิสูจน์ยังไงคุณมิ้นหลักฐานมา
หลักฐานที่จะมาพิสูจน์มีเหตุอันสงสัยเช่น
เอกสารมีพิรุษลักษณะขนาดรูปร่าง

มีข้อมูลพยานหลักฐานจากการสืบสวนนะ

นำหลักฐานมาพิสูจน์ นะฮะ ค่ะ

พิธีพิสูจน์ยังไงว่ามันเป็นงาในหรืองานอก

ดังนั้นถ้าเกิดผมเอางาอาฟริกามา

ครับ อ่าสวมสิทธิ์เป็นงาไทยครับนี่งาไทย คือสวมสิทธิ์ ดังนั้นก็ได้ สวมสิทธิ์ ก็ได้สติกเกอร์ไปอย่างเงี้ยเหรอคะ

ผมใช่ไหมอ่าผมว่าอุ้ยงาช้างเยอะแยะกรมอุทยานจะสงสัยอะไรมากมายนะ
แล้วถ้าเกิดระดับไหนนะ
ถ้าเกิดเมียเปรมชัยก็ฉันเป็นผู้หญิงฉันอยากมี

แล้วงาช้างผิดอะไรเพราะงาช้างทำไม
งาช้างเนี่ยนะเป็นช้างออกศึก
ช้างออกศึกอะเอ้าช้างอะสมัยก่อนโบราณเราช้างออกศึกช้างออกศึกจะเป็นของสูง
มีบุญญาธิการเขาบอกคนไทยเขาบอกมีองค์
คำว่ามีองค์ช้างมีองค์ก็คือโอ้โหช้างเนี่ย
มีของเหรอคะ มีของมีองค์นะจะเอาไปบูชา

งากำจัดคืองาที่ช้างตายเอง
ช้างตายเองงาเนี่ยงากำจัดก็ถือว่าเป็นงาที่เออ
ได้มาจากช้างที่ตายไปแล้ว ตายไปด้วยตัวเอง
อ่าตาย หมดอายุไขนะ
ไม่ใช่ว่าไปฆ่าเพื่อเอางาถ้าฆ่าเพื่อเอางาเขาเรียกว่าแช่งลงงา

แข้งลงงาก็พูดง่ายใครเอางานี้ไปที่บ้านก็จะเกิดเรื่อง
ที่บ้านก็จะเกิดเหตุไฟไหม้ที่บ้านมีญาติพี่น้องครอบครัวญาติมิตร
ก็จะทะเลาะกันในบ้านเขาบอกว่าเป็นแช่งลงงา
คืองาที่ฆ่าช้างเพื่อจะเอางาอ่า
อันนี้ถือว่าเป็นของอับประมงคล

อ๋อ ไอ้งาแอฟริกาเนี่ย จะเป็นงาแช่งโรงงาหรือเปล่า
เนี่ยแท่งโรงงาใครมีไว้เนี่ยก็จะมีเรื่องอยู่ตลอด

เพราะว่าไม่ใช่แม่มีตั้งเก้าข้อ
ก็ช้างก็มีงาอยู่สี่กิ่งก็โดนเข้าไปเก้าข้อหา
ไปตั้งเก้าข้อหาเนี่ยชักสงสัยแล้วว่ามันจะเรื่องจริงนะ
เพราะว่าเรื่องนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ

เพราะว่าฆ่าช้างเพื่อเอางาเนี่ยเป็นเรื่องที่บาปกรรม
ช้างเป็นช้างใหญ่ช้างหยัดสัตว์ใหญ่เป็นสัตว์ใหญ่

ใครครับ ท่าน ศรีท่านศรีตำรวจอืม

ถ้าถ้าท่านศรีเป็นตำรวจที่แบบแหม
อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ต้องพูดจาภาษานั้น
นะ จริงจังแข็งขัน
ต้องรีบทำไมคุณมิ้นสรุปสำนวนซะ

คุณผู้ชมพักกันอีกครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะเมื่อวานเราติ่งเอาไว้แล้วสำหรับกรณีของมาตราหนึ่งห้าเจ็ดค่ะ

แสกหน้า

ไม่ถ้าแบบนี้เนี่ยพลังโซเชียลเขาชอบ

กระทันหัน ตามกระแส ชัดเจน
การตัดสินใจเนี่ยมันผิดไปแล้ว

วันสองวันก่อนผมก็ได้อธิบายให้ฟัง
ถึงกระบวนการยุติธรรมซึ่งต้องใช้เวลา
ถามว่าข้อหาต่างเหล่านี้นะฮะ
ไล่เลียงไปนะถึงข้อสงสัยนะถึงกองกรมอุทยานถึงตำรวจนะฮะ
ไปถึงเรื่องงาเรื่องเสือดำเรื่องปืน

คนล้มเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าอย่าข้าม

กระทืบซ้ำเพราะว่าถ้า
ผิดล้มล้มหมดทั้งกระดาน

คดีหวยเป็นไง

นะฮะคดีหวยความคืบหน้านะฮะ
ก็จะเล่นงานโดยท่านทิติราชหนองหานพิทักษ์นะฮะ
เปิดเผยความคืบหน้าดำเนินคดีกับอดีตผู้การ
จังหวัดกาญจนบุรีที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการสำนวนการสอบสวนคดีพิพาทลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน

ให้กองปราบท่านไมตรีนะฮะ
ไปกล่าวโทษมาร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ

จังหวัดกาญจนบุรีพลตำรวจตีสุทธิ

หวยออก หนึ่ง ห้าเจ็ด นั่นน่ะสิ

หนึ่งห้าเจ็ดนะฮะพูดอยู่เรื่อยไม่จะดัดนะ
แบบนี้ต้องโดน ไอ้คดีเสือดำเนี่ย
ถ้าตำรวจไม่รับแจ้งความจากกรมอุทยานก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดอะสิ

ก็คือการง่ายคือการละเว้น
หรือปฏิบัติหน้าที่

สั้นเอาสั้นฮะคือจะทำ
ก็ทำเพราะว่ามีเจตนาทุจริต

แถมต้องมีทั้งตำแหน่ง

มีตำแหน่งอย่างเดียวไม่ได้
มีตำแหน่งอย่างเดียวเช่นบอกว่าเป็นตำรวจ

ต้องมีหน้าที่ด้วยมีตำแหน่งด้วย
เช่นเป็นพนักงานสอบสวนนะฮะ
และมีหน้าที่ในการสอบสวนคดีนี้
ทำร้ายผู้ต้องหาเพราะไม่รับสารภาพ
นี่มึงรับสารภาพไหมรับสารภาพไหม
อันนี้เป็นการกระทำโดยมิชอบ
มีทั้งตำแหน่งมีทั้งหน้าที่ให้ผลดีผลร้ายได้
ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งในการกระทำการ
หรือละเว้นโดยทุจริต
เป็นเจ้าหน้าที่โยธา ยกตัวอย่างเป็นเจ้าหน้าที่โยธา มีหน้าที่อะไร
ตรวจสอบโครงสร้างอาคาร ต่าง ถูกต้อง
เรียกรับผลประโยชน์ให้ใช้อาคารเปิดใช้งานได้โดยผิดกฎหมาย

อย่างคือตำแหน่งและหน้าที่ต้องบวกกันต้องมีทั้งสองอย่าง

มีค่ะมีทั้งตำแหน่งแล้วมีทั้งหน้าที่
ส่วนท่านทิติราชก็บอกว่ายังมีต้องไปจับอีกไอ้พวกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เขาจับไปแล้วสองคนที่ในเกิดเหตุใคร ก็ครูปีชากับเจ๊บ้าบิน
ฐานในคดีถัดไปแต่ตอนนี้หนึ่งห้าเจ็ดก็เริ่มออกแล้วนะ ขนาด ผู้การ เลย นะฮะขนาดนั้นเลย แล้วไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้นี่จะมีไหมไอ้เสือดำจะมีไหม นะเพราะว่าไอ้ไอ้นู่นตลาดก็ข่าวมีเหมือนกันนะ หนึ่งห้า เจ็ด ค่ะ ผู้ บังคับการ อืมก็รอดูกันอยู่ เพราะเจ้าหน้าที่ในที่นี้ นี่คือ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตำรวจอย่าง
เดียวถูกไหมคะเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมด ใช่ครับใครเป็นเจ้าหน้าที่ใครเป็นข้าราชการคืออันนี้ต้องเป็นเจ้าพนักงานนะหนึ่งห้าเจ็ดจะเป็น
เล่นชาวบ้านเขาไม่ได้นะครับและต้องมี
แหน่งและต้องมีหน้าที่มาตราหนึ่งห้าเจ็ดนี่ท่านผู้ชมก็ดูไว้ดีนะครับเพราะว่าใช้ในกรณีที่เจ้าพนัก

เว้นการปฏิบัติโดยมิชอบหรือโดยทุจริตครับ

แล้วเดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกันว่าในคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นนะ
ตอนนี้จะมีหนึ่งห้าเจ็ดออกมาโดนลงในคดีไหนบ้าง

วันนี้หมดเวลาของตีแสกหน้าแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ